คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของเด็กหญิงน้ำเพชรอายุหกขวบค่ะ
ที่คุณแม่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะคะ
คุณแม่บอกว่าลูกปวดท้องปวดท้องตั้งแต่โรงเรียน
ทางโรงเรียนก็พาไปส่งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในจังหวัดสมุทรปราการ

แต่ว่าทางโรงพยาบาลประเมินในเบื้องต้นว่า
ไม่ได้เป็นกรณีที่ฉุกเฉินก็ให้รอ
รออยู่สี่ชั่วโมงจนไม่ไหวคุณแม่บอกว่ารอไม่ไหว
ให้ย้ายให้ย้ายไปโรงพยาบาล
คุณแม่ก็จะย้ายไปอุ้มไปแล้วก็มีรถคันหนึ่งบอกเดี๋ยวจะไปส่ง
คุณแม่ก็นั่งไปในรถอุ้มน้องกอดน้องไปด้วย
แต่รถคันนี้ไม่ได้ไปส่งถึงโรงพยาบาลนะ
ส่งถึงแค่ปากทางแล้วก็ให้เรียกแท็กซี่ต่อไปเองสุดท้ายเนี่ย
พอน้องไปถึงอีกที่หนึ่งคือน้องเสียชีวิตอยู่ในอ้อมกอดคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะคะ
คุณแม่นงเยาแดนเมืองแทนอายุสี่สิบสองนะคะ
คุณแม่เล่าให้ฟังค่ะว่าเด็กหญิงน้ำเพชรอายุหกขวบเนี่ย
เป็นนักเรียนชั้นปหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
ในตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วลูกจริงแล้วเป็นเด็กแข็งแรงนะคะไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร
ช่วงเช้าก่อนที่จะไปโรงเรียนลูกบอกแม่ว่าปวดท้อง
แม่ก็ถามว่าไปโรงเรียนไหวไหมลูกก็บอกว่าไหว
ก็เลยให้ไปโรงเรียนตามปกติจากนั้นเนี่ยแม่ก็ไปทำงาน
คือแม่เป็นแคดดี้อยู่ที่สนามก๊อฟแห่งหนึ่งใกล้โรงเรียนนะคะ
พอทำงานคุณแม่ก็บอกว่าแม่ปิดโทรศัพท์มือถือ
พอเลิกงานสี่โมงเย็นเปิดโทรศัพท์ปรากฏว่ามีข้อความมาเยอะเลยทางไลน์

นอนพักรักษาตัวอยู่ที่อนามัยแห่งหนึ่งใกล้โรงเรียน
คุณแม่ก็ไปไปที่อนามัยลูกนอนหมดสติอยู่นะคะ
ตัวซีดปากเขียวอยู่บนเตียงคนไข้
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อนามัยมาถามแม่ว่าจะให้พาส่งต่อไปรักษาเลยไหม
แม่ก็งงว่าทำไมต้องถามแบบนี้ในเมื่อลูกนอนหมดสติตัวซีดปากเขียวอยู่อะค่ะ
แม่ก็เลยตัดสินใจอุ้มลูกสาวลงมาจากอนามัย
หารถไปโรงพยาบาลบางพลีตอนนั้นยังช็อกอยู่กับเหตุการณ์นี้
อยู่ดีมีรถเก่งคันหนึ่งจอดอยู่ในอนามัยนะคะ
ก็บอกว่าให้ขึ้นไปเลยเดี๋ยวจะไปส่งโรงพยาบาล
แม่ก็อุ้มลูกขึ้นไปพอไปถึงกลางทางกลับบอกว่าให้ลง
แล้วก็ให้นั่งแท็กซี่ต่อไปเองนะเนี่ยค่ะ
ก็ต้องเรียกแท็กซี่ให้พาไปส่งโรงพยาบาล
ตอนนั้นลูกเนี่ยชักหมดสติคือหนักกว่าเก่า
พอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะคุณหมอบอกว่าเสียชีวิต
ตั้งแต่ก่อนไปถึงห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแล้ว
เนี่ยค่ะ คุณแม่ก็บอกว่าถามไปที่ครูประจำชั้น
ครูประจำชั้นก็บอกว่าน้องปวดท้องหนัก
ฟุบลงไปกองกับพื้นเลยก็พาไปที่อนามัย
ใกล้กับโรงเรียนช่วงประมาณเที่ยงครึ่ง
อนามัยก็รักษาไปเบื้องต้นแต่ไม่ยอมส่งต่อไปโรงพยาบาล
ก็มีผู้ปกครองคนอื่นนะคะที่ไปเข้าไปเป็นเพื่อน
เขาก็ไปสุดท้ายเนี่ยก็ถามเจ้าหน้าที่
ว่าจะต้องย้ายไปโรงพยาบาลบางพลีได้ไหม
เจ้าหน้าที่บอกว่าย้ายไม่ได้เพราะต้องมีแม่
หรือพ่อเซ็นเอกสารถึงจะเคลื่อนย้ายส่งต่อไปรักษา
ที่โรงพยาบาลได้ ทั้งที่ปวดท้องหนักมากแล้วอะค่ะ
ซีดปากเขียวแล้วอะค่ะก็เลยตั้งคำถามว่า
ทำไมอนามัยแห่งนี้ไม่ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
ทั้งที่อาการหนักแล้วนอนปวดท้องรออยู่สี่ชั่วโมง
จนสุดท้ายน้องเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เออนะคือทางอนามัยกับสาธารณสุขจังหวัดวันนี้ชี้แจงนะ
เดี๋ยวท่านรอฟังเหตุผลของแต่ละฝ่ายกันแล้วกัน

ว่าจะตรงกับที่คุณแม่กับคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์บอกไหม อืม
เรื่องนี้นะคะทางคุณพ่อของน้องน้ำเพชรผู้เสียชีวิตนะคะ

ก็ได้นำเอกสารไปรับร่างของลูกสาวที่โรงพยาบาลรามาธิบดีบางพลี
คุณพ่อโอ้โหผู้สื่อข่าวเล่าให้ฟังนะ
คุณพ่อคือหน้าตาดูเหนื่อยล้ามากอะค่ะ ครับ
เศร้าแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาที่คุยกับนักข่าว
คุณพ่อบอกว่าเมื่อวานรู้เรื่องตอนเย็น ตัวภรรยาเล่าให้ฟัง
คุณพ่อก็มาจากที่ทำงานเลยนะจากจังหวัดปฐุมธานีนั่งแท็กซี่มาเลย
แต่มาไม่ทันมาถึงเนี่ยภรรยานำลูกส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบางพลีแล้วลูกก็เสียชีวิตแล้ว
คุณพ่อบอกว่ามีลูกคนเดียวอะค่ะอยู่กินกับภรรยามาสิบสองปีกว่าจะมีลูกกว่าจะมีน้องน้ำเพชรเนี่ยยากมาก
แล้วมีลูกคนเดียวเหมือนเสียดวงใจไปทั้งดวงอะค่ะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมทางอนามัยปล่อยให้เด็กนอนดิ้นทุรนทุรายรอคอยการรักษาถึงสี่ชั่วโมงแบบนี้
ถึงอนามัยแล้วทำไมอนามัยต้องปล่อยให้ลูกผมอยู่ตั้ง สามสี่ ชั่วโมงด้วย ทำไมไม่ส่งโรงพยาบาลไปเลยครับเพราะว่าที่อนามัยไม่ไม่มีเครื่องมืออะไรต้อง ต้องรอให้พ่อแม่ไปเซ็นเอกสารอะไรนี่ ผมไม่เข้าใจว่า เขาคิดยังไงว่า
ต้องรอให้เด็กนอนดิ้นอยู่สามสี่ชั่วโมงนี้ผมก็ไม่รู้จะว่าไงครับ
ทางอนามัยนี้ต้องคิดว่าเด็กก็รู้อยู่ว่าคนป่วยเป็นอาการยังไงแต่ว่าคนที่เขารู้เขาก็ต้องส่งอยู่แล้วครับ
รูปต้องรีบส่งครับถึงแม้จะไปอยู่โรงพยาบาลไหนค่อยแจ้งพ่อแม่ผู้ปกครองทีหลัง ผมคิดว่าอย่างนี้นะพี่
คุณครูเอาไปส่งที่อนามัยแล้วก็ไม่กลับไปดูอีกว่าเด็กเป็นยังไงว่ามีอาการยังไง
ก็ปล่อยถึงสี่โมงสามโมงสี่โมงจนเลิกเรียนนะครับ
ผมก็ คือแสดงว่าครูไปส่งอนามัยแล้วก็ไม่ได้อยู่กับเด็กเลย ครับ ต้องรอให้แม่ไปหาอย่างเดียว
ถ้าส่งไปเร็วกว่านี้น้องอาจจะไม่เสียชีวิตหรอกครับไม่เห็นมีว่าจะเป็นโรคมีโรคประจำตัวหรือว่าอะไรนะครับ
เพราะว่าเด็กมันล่าเริงวิ่งเล่นได้ทุกวันครับ แล้วพอร่างของน้องไปถึงที่วัดบางฉลงนะคะ
ครับ คุณแม่ค่ะคุณแม่นงเยาแดนเมืองแทนอายุสี่สิบสองปีร้องไห้ไม่หยุด อืม
ซุดลงไป ข้างข้างร่างของลูกสาวอะค่ะญาติต้องคอยพยุงแบบนี้ค่ะ ครับ
เนี่ยเป็นลมบรรยากาศคือคุณแม่บอกไม่ไหวจริงนะคะ เนี่ย ครับ
เดี๋ยวเรื่องที่คุณแม่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนี่ยเดี๋ยวจะให้ฟังนะฮะ
แต่ว่าคำถามตอนนี้ ที่ตามมาอย่างแน่นอนก็คือว่า
พื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยก็คืออนามัยแห่งหนึ่งในพื้นที่
ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
ถ้าฟังจากคำบอกเล่าของผู้ปกครองของน้องที่เสียชีวิตก็คือ
ทำไมปล่อยลูกเขานอนปวดท้องรุนแรงอยู่ตรงนั้นไม่ยอมไปส่งโรงพยาบาล
โดยบอกว่าต้องรอแค่ให้พ่อกับแม่ของเด็กมาเซ็นเอกสาร
อย่างนั้นปล่อยไปไม่ได้เนี่ยคือมีเพื่อนบ้านเนี่ย
เขาบอกว่าเซ็นแทนได้ไหมเอาเด็กไปเองได้ไหมก็ไม่ยอมเนี่ย
ปกครองของเด็กคนอื่นในโรงเรียนที่เขาไปที่อนามัยเป็นเพื่อน
จะขอพาย้ายไปโรงพยาบาลอนามัยไม่ยอม
อืมทั้งทั้งที่แม่เขาบอกมาเจอเนี่ยโอ้โหลูกเนี่ย
ซีดปากเขียวอยู่บนเตียงคนไข้แล้วตอนเย็นที่มาเนี่ย
การชี้แจงเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมลองฟังนะฮะ
แล้วส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันด้วยก็ได้นะครับ
นายแพทย์นนจินดาเวศ เป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ
วันนี้ก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปพูดคุยกับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิต
แล้วก็แถลงข่าวถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่าครูที่โรงเรียนที่ตำบลบางฉลงเนี่ยนะครับ

ไปส่งเด็กที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่
ตอนสิบสี่นาฬิกานะฮะ
ซึ่งพยาบาลวิชาชีพได้ตรวจอาการเบื้องต้น
พบว่าเด็กยังมีสัญญาณชีพที่ดี
จึงให้ยาแก้ปวดท้องแล้วก็เกลือแร่
ขณะนั้นเจ้าหน้าที่ประเมินอาการเด็กว่า
อยู่ในประเภทที่รอการรักษาได้ นะฮะ
เขาใช้คำว่าอยู่ในประเภทที่รอรับการรักษาได้
ก็คือไม่ใช่เคสฉุกเฉินนอนรออยู่ได้
โดยบอกว่าเพราะว่าเด็กยังมีสัญญาณชีพที่ดีและสามารถพูดคุยได้ปกติ
พร้อมปฏิเสธเรื่องที่บอกว่า
ต้องรอให้พ่อกับแม่ของเด็กมาเซ็นเอกสารก่อน
จึงจะอนุญาตให้พาตัวเด็กไปส่งโรงพยาบาลได้

หากพบว่าเด็กอยู่ในเคสฉุกเฉินก็จะไปส่งโรงพยาบาลทันทีอยู่แล้ว
แต่กรณีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่พอได้รับตัวเด็กได้ประเมินอาการของเด็กแล้ว
แล้วเห็นว่าอยู่ในประเภทที่รอรับการรักษาได้
ซึ่งก็ต้องไปดูว่าเจ้าหน้าที่ประเมินอาการของเด็กผิดพลาดหรือไม่
ซึ่งจะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบคาดว่าประมาณสามสัปดาห์จึงจะทราบผล
ระบบการส่งต่อเนี่ยนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมันมีกฎเกณฑ์ในเรื่องของการแบ่ง แบ่งประเภทผู้ป่วยนะครับว่าเป็นผู้ป่วย ฉุกเฉินถึงแก่ชีวิตอันนี้ส่งต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องรออยู่แล้วนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นผู้ป่วยที่ไม่ฉุกเฉินพอจะรอได้ผมเชื่อว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ผู้ดูแลเจ้าหน้าที่ที่ที่ดูแลเนี่ยนะครับน่าจะเป็นน่าจะคิดว่าน้องอยู่ในกลุ่มแรกมากกว่า
ว่าน่าจะพอรอได้ก็เลยพยายามที่จะรอผู้ปกครองนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องดูในข้อมูลในเชิงลึก
กันจริงว่าระหว่างระยะเวลาที่อยู่ที่อนามัยไม่ว่าจะเป็นสองชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงก็แล้ว
แต่เนี่ยนะครับลักษณะของ พยาธิสภาพหรือว่าตัวโรคมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไร
อันนี้อาจจะต้องไปดูในรายละเอียดว่าว่าการประเมินเนี่ยคือถ้าดูจากในบันทึกของการให้การรักษานะ
แล้วก็ดูแล้วก็ให้กรรมการกลางเข้าไปดูว่าอย่างเงี้ย ถือว่า ประเมินคลาดเคลื่อนหรือเปล่า

ท่านต้องตั้งกรรมการสามสัปดาห์นะกว่าจะรู้เรื่องเนี่ยแต่ว่าตัวเลขก็ไม่ค่อยตรงกันนะ

แต่ว่าทางสาธารณสุขจังหวัดบอกว่ามาถึงบ่าย๒
ค่ะแม่บอกว่ารออยู่ในอนามัยตั้งแต่เที่ยงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่งอะค่ะ
แต่เอาเป็นว่าเขาก็ยืนยันว่าจะสองชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงที่เด็กอยู่
ก็เป็นว่าประเมินแล้วว่าเด็กอยู่ในประเภทรอรับการรักษาได้
แล้วก็ให้ยาแก้ปวดท้องกับเกลือแร่
แต่ผลการชนะสูตรศพของเด็กนะครับเบื้องต้นแพทย์ระบุสาเหตุว่า
เด็กเสียชีวิตจากการขาดเกลือแร่และติดเชื้อในลำไส้

ซึ่งตรงนี้มันขัดแย้งกับการชี้แจงของทางเจ้าหน้าที่อนามัยแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดนะครับ
ที่บอกว่าให้รักษาด้วยการให้เกลือแร่ตั้งแต่ต้นแล้ว
ทางรองสาธารณสุขจังหวัดชี้แจงว่าเรื่องนี้ก็ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ว่าเด็กขาดเกลือแร่มากน้อยแค่ไหน
เพราะหากขาดเกลือแร่ในปริมาณมาก
การที่ให้เด็กกินเกลือแร่เพียงอย่างเดียวมันอาจจะไม่เพียงพอ
อ้าว แล้วท่านบอกท่านประเมินอาการกันแล้ว
ส่วนเรื่องรถที่พาแม่กับเด็กออกจากอนามัย
แล้วก็ไปทิ้งไว้กลางทางให้ขึ้นแท็กซี่ไปโรงพยาบาลเอง
ทั้งที่โรงพยาบาลมันเหลือแค่สองกิโลเมตร ใช่
เรื่องนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
นายแพทย์นนจินดาเวศซึ่งเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
คนที่ไปส่งอ้างว่าต้องการเพียงให้ขึ้นรถแท็กซี่ไปโรงพยาบาลเท่านั้น
เพราะที่อนามัยเป็นซอยเล็กเรียกแท็กซี่ลำบาก
แล้วตอนนั้นเด็กยังอาการไม่วิกฤต
ลูกเขาตัวซีดปากเขียวนอนหมดสติอยู่บนเตียงคนไข้
ใช่ค่ะเพราะว่าขัดแย้งกับคำให้การของแม่เด็กนะคะ
คือแม่เด็กเนี่ยบอกว่าเด็กหมดสติตั้งแต่ที่อนามัยแล้วอะค่ะ
แล้วตอนที่อยู่บนรถเนี่ยอาการของน้องก็คือ
เหมือนคนหลับเหมือนคนหมดสติตลอดเวลา
แล้วก็รถที่ไปส่งถ้าเป็นรถจากอนามัยจริงเนี่ย
ทำไมไม่ไปส่งให้ถึงโรงพยาบาล
แม่บอกว่าปล่อยลงทั้งที่ห่างจากโรงพยาบาลบางพลีแค่ สองสาม กิโลเท่านั้นเองอะ
ปล่อยแม่ลงแล้วแม่อุ้มลูกที่หมดสติอยู่
แล้วก็ยืนรอแท็กซี่โบกแท็กซี่อยู่ตรงนั้น

อยากจะทวงถามความรับผิดชอบไปยังเจ้าหน้าที่อนามัยค่ะ
ว่าทำไมถึงไม่ส่งต่อการรักษาให้กับลูกสาวของคุณแม่นะคะ
นั้น คุณเป็น นางพยาบาลแล้วดูมองดูเด็กได้ยังไงคุณแม่เด็กรู้
รู้สึกตัวไหมเขาถามคุณแม่อย่างนี้คุณแม่ก็เลยน้ำ ตื่นแม่มาแล้ว ตื่นแม่มาแล้วลูก
แม่นี่ใจหล่นไปที่ตะตุ่มแล้วว่า
ทำไมต้องปล่อยลูกเราไว้ขนาดนี้

ถ้าเป็นลูกคุณล่ะคุณจะปล่อยไว้ไหม

คือเป็นหมอทำฟัน

รถแท็กซี่ไม่มีเขาก็เลยมาอาสารับ
แต่เขาก็พูดอะไรนี่คือคุณแม่ก็อาจจะแบบคือกำลังห่วงลูก
คือ เขาก็พอออกไปได้เส้นนอกเขาพยายามปล่อยแม่กับลูก
อุ้มลูกไปเพื่อจะโบกแท็กซี่ให้ทั้งแม่ในสภาพแบบตายทั้งเป็นแล้วอะ
แม่คะตอนที่ ไหมว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของ

พี่แท็กซี่แม่ก็กอดน้องไว้
แม่น้ำจะถึงแล้วลูก

แม่น้ำปวดท้องน้ำไม่ไหวแล้ว
แล้วรถก็ติดในช่วงห้าโมง พอนะคะพอนะคะ

คนที่ขับรถพาไปส่งแล้วปล่อยให้ขึ้นแท็กซี่เนี่ย

ฟังที่แม่บอกแม่บอกเป็นหมอฟันของอนามัย
เนี่ยที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์เนี่ยค่ะ
ทีนี้ก็ต้องถามเรื่องของ การดำเนินการทางคดีนะคะ
ว่าแบบนี้ใครจะรับผิดชอบ

ครับ ร้อยตำรวจเอกอนันต์ทองเหลือรองสารวัตรสอบสวนสภ.บางพลีบอกว่า
เรื่องต้นตอนนี้นะคะเชิญคุณพ่อคุณแม่และครูประจำชั้นของเด็กหญิงน้ำเพชรนะคะ

ครูประจำชั้นของน้องน้ำเพชรเล่าให้ฟังว่าช่วงครึ่งวันเช้า
น้องก็เข้าเรียนตามปกติ พอพักเที่ยงพอกินข้าวเที่ยงเสร็จ
น้องกำลังจะแปลงฟันแต่น้อง อาเจียนออกมาอืม

คุณครูก็พาไปห้องพยาบาลให้พัก
แต่น้องไม่นอนบอกว่าอยากกลับไปเรียน
คุณครูสังเกตว่าก็น่าจะพอเรียนไหว
แต่พอจับตัวโอ้โหตัวเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
ก็เลยไปตามครูพละครูเลิศชายใจทัศน์ให้พาไปอนามัยแห่งนี้
ครูพละเล่าว่าตอนที่พาน้องน้ำเพชรไปส่ง

ไม่มีแรงแต่ว่ายังพอรู้สึกตัวบ้าง
ตอนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่มาสอบถามอาการ

ทางเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาปฐมพยาบาล
ตอนนั้นน้องยังพอรู้สึกตัวอยู่ค่ะ
ก็ ไม่ค่อยมีแรงนะครับ ใช่แต่ก็ แต่ก็ แต่ก็ ไม่ค่อยมีแรง เด็กเริ่มเพลีย
รู้สึกตัวปกติครับ ก็ลืมตาลืมอะไรปกติ นานไหมครับพี่?
คุณพยาบาลหรือคุณหมอจะมาดูนี่อะไร

แล้วคุณหมอได้แจ้งทางคุณครูว่ายังไงบ้าง
ก็ คุณหมอถามอาการ
ผมมาว่าน้องเป็นอะไรมาอะไรอย่างนี้ครับ
ก็บอกว่าน้องมีอาการอาเจียนอะไรไหม
ก็แจ้งตามตามที่ได้รับแจ้งมา
คุณหมอก็ดูแลเบื้องต้นครับ

ตอนนั้นน้องก็ยังรู้สึกตัวดีปกติ
ก็คือเท่าที่เราดูด้วยสายตาเราเอง

น้องถึงมีอาการขึ้นมา เอ่อ

คือณตอนนั้นน้องก็อยู่ในห้องนะครับ
คือคือหมอก็หมอพวกนั้นก็
ก็ดูแล ใช่สักพักผมก็ออกมานั่งข้างนอกเพื่อเขาอยู่ในความดูแลของโรงพยาบาล

ให้เป็นเรื่องของทางแพทย์ทางหมอเขาครับ
ด้านเพื่อนของคุณแม่น้องน้ำเพชรนะคะ
นางสิรินดาแสงทองอายุสามสิบหกปี

ได้รับการติดต่อจากครูในโรงเรียน

ทางโรงเรียนก็ติดต่อไปว่าเนี่ยน้องน้ำเพชรปวดท้องนะ

คุณสิรินดาก็ไปเดินทางไปดูนะคะ

แล้วก็ไปถามเจ้าหน้าที่ว่าขอเรียกรถพยาบาล

ใช่ตอบว่าไม่ได้ทั้งที่น้องเนี่ยไม่รู้สึกตัวแล้วอะค่ะ
คุณสิรินดาก็เลยบอกว่าไม่เข้าใจอะ

ทำไมเจ้าหน้าที่ที่อนามัยถึงใจเย็นได้ขนาดนี้
ถึงไม่ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
หรือว่าอะไรเพราะว่าเหมือนกับน้องนอนหลับเขาพูดแค่ว่าเรา
ช่แม่เนอะตอนนั้นน้องตัวเหลืองเนอะตัวเหลืองแล้ว
ซีดแต่เราก็ไม่รู้ว่าแกวิกฤตหรือว่าอะไรเพราะว่าเหมือนกับน้องนอนหลับอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ถึงมือหมออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่กับหมอคิดว่าน้องคิด
ยาอะไรแล้วรักษาเบื้องต้นคิด

ขนาดนั้นถ้าเป็นหัวอกแม่ใช่ไหมคะคุณหมอเขาก็ต้องวินิจ
ฉัยเก่งกว่าเราอยู่แล้ว อย่างเราขนาดเราไปเห็นแวบเดียวเรา

จะช่วยหลานไงเราเป็นคนธรรมดาเรา
ก็ช่วยไม่ได้เนอะเราจะไปแบบพูดบอกหมออย่างนั้นอย่างนี้เรา
ก็พูดไม่ได้ไงค่ะ คือก็ได้แค่ถ้าภาวนาก็คืออย่าเป็นอะไร
ถึงอนามัยแล้วก็คิดว่าลูกเราปลอดภัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนอะแต่ว่ามันก็มาถึงขั้นนี้ค่ะก็ไม่อยากให้มันเกิด
ทีมข่าวของเราก็ไปเลยค่ะ ที่อนามัย ครับ
บางฉลงสถานที่รักษา

อนามัยไม่ยอมให้สัมภาษณ์อะไรเลยนะคะ

ก็เป็นไปตามที่รองในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้ชี้แจงไปแล้ว

แล้วก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ

ไม่ใช่ว่าพ่อกับแม่เขาไม่

แต่พ่อเนี่ยทำงานอยู่ที่ปฐุมธานี

ไม่ใช่ว่าไม่มีญาติไม่มีคนมาดู
ค่ะแล้วทางโรงเรียนก็ไปส่งใช่ค่ะ

แล้วในมุมอีกมุมหนึ่งถ้าเป็นลูกเป็นหลานคุณ

ถ้าเด็กอาการแบบนี้คุณจะคิดว่า

ในการวิเคราะห์เบื้องต้นว่าไม่ใช่เคสฉุกเฉิน
รอได้แต่น้องเขารอไม่ไหวน้องเขาเสียชีวิตนะคะ
และก็เหมือนที่เพื่อนคุณแม่เขาบอก
เราเป็นชาวบ้านเราก็ไม่รู้จะไปคุยกับ
หมอกับเจ้าหน้าที่ยังไงเนี่ย

ทางอนามัยต้องออกมาชี้แจงเพิ่มเติมล่ะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพบางพลี
ก็ได้รับแจ้งนะคะเรื่องของการเสียชีวิตของน้องน้ำเพชรนะคะ
ก็ร่วมกับทางแพทย์เวรโรงพยาบาลบางพลีชนะสูตรเบื้องต้น

แล้วเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าใครจะ รับผิดชอบเหตุการณ์นี้ครับ